เรื่องของปอบเรื่องของผี

อันนี้หิว คงหิวเหรอคะ หอบหิว

แต่ว่าปอบที่พูดถึงเนี่ยเป็นปอบที่เขาเป็นความเชื่อกัน

ชาวบ้านบอกว่าอุ๊ยกลัวเหลือเกินนะ
หมู่บ้านนี้มีสิ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เดี๋ยวคนเจ็บเดี๋ยวคนตายเดี๋ยวคนพูดจาไม่รู้เรื่อง
แล้วก็สามารถจับปอบได้ถึงสิบเอ็ดตัวเลยค่ะ
งานนี้ยิ่งกว่าจับเสือสิบเอ็ดตัว

อันนี้ปอบค่ะปอบนะนี่จับปอบคุณผู้ชม
จับจับกันได้ที่บ้านหลังหนึ่งในหมู่สามตำบลหนองม่วง
อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะคะ
ซึ่งจุดที่ทำพิธีเนี่ยคือสดือกลางบ้าน
อยู่กลางบ้านเขาเรียกสดือกลางบ้านนะ
มีสารพระภูมิของหมู่บ้านตั้งอยู่ด้วย
แล้วก็มีตัวแทนชาวบ้านสองหมู่บ้านมาร่วมพิธี

ก็มีการตั้งโต๊ะหมู่บูชาตั้งขันห้าขันแปด

จากนั้นหมอธรรมก็เริ่มพิธีเสี่ยงทายค่ะ
โดยการให้ไม้ส่งจับไม้ไผ่เอาไว้
เนี่ยค่ะแบบนี้แล้วก็ถามว่ามีผีปอบไหม

เห็นไหมท่าทางที่เขาตีก็ตีตีตีตีนะ
ถ้าไม่มีไม้ไผ่ก็จะไม่ตี
แต่เนี่ยเห็นไหมคะ ว่าเขาทำท่าตีเนี่ย ไม้ไผ่ตีเลย
อารมณ์ อธิบายแบบให้เหมือนปัจจุบัน หลายครั้งและ
ก็คือเหมือนเป็นเลด้า เรด้าจับปอบ
เหมือนเหมือนเป็นเครื่องจับผี อะไรประมาณนั้น
อะไรอย่างนั้นนะแต่ว่านี่เป็นความเชื่อเขา

แล้วชาวบ้านบอกเนี่ยทำแบบนี้นะจับปอบได้สิบเอ็ดตัว

จับมาแล้วก็จับลงหม้อค่ะเอาลงหม้อแล้วก็พาไปทำพิธีนะคะ
จากนั้นหมอธรรมได้เริ่มพิธีฆ่าปอบ
โดยการนำหม้อทั้งหมดไปฝังที่ป่าช้า
แล้วจะนำแผ่นทองที่ได้เนี่ยลงอัคระไปปิดไว้ที่เสาแปดต้นรอบบ้าน อืม
กันไม่ให้ผีปอบเข้ามาในหมู่บ้านได้อีกครับนะคะส่วนต้นสุดท้ายคือต้นที่เก้า
นะคะจะมาปักไว้ที่สดือกลางบ้านนี้อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการทำของเขาเนี่ยนะ
คุณผู้ชมเราไปถามผู้ใหญ่บ้านนะคะเป็นผู้อาวุโสในหมู่บ้านนี้
คือนายทองดีศรีมาศนี่แหละว่าทำไมถึงมีพิธีนี้ขึ้นล่ะคุณตา
คุณตาทองดีบอกว่าสาเหตุที่ทำพิธีนี้เพราะว่าที่ผ่านมา
เกิดเหตุการณ์ไม่ดีขึ้นในหมู่บ้านชาวบ้านบางคนบอกว่า
ลูกสาวเนี่ยเหมือนมีอาการผีเข้า คุยด้วยก็คุยไม่รู้เรื่อง
เออพอพาไปหาหมอรักษาก็ไม่หายอืมอะ
ชาวบ้านเองก็รู้สึกไม่สบายอกไม่สบายใจ
เลยทำพิธีปัดรังความคืนเริ่มต้นตามความเชื่อของชาวพุทธนะคะ
ก็นิมนต์พระสงฆ์มาทำบุญที่บ้านทำไปเมื่อต้นปีที่แล้วแหละคุณ
แล้วก็ทำการปักหลักเสาเอาไว้นะคะแต่ชาวบ้านบอกต่อให้ทำแบบนี้ก็ยังไม่ได้ผลอะ
ยังมีชาวบ้านอีกหลายคนอาการแปลกคล้ายผีเข้าสิงอีกค่ะ
เอาล่ะเอาไงดีอะปรึกษาหารือกันเอาเป็นว่าจะเชิญหมอธรรม
หมอธรรมเนี่ยเป็นเหมือนผู้ที่ทำหน้าที่รักษาคนในชุมชนที่โดนสิ่งที่เหนือธรรมชาติ
ในการครอบงำพูดตรงง่ายคือเหมือนผีเข้าผีสิงแบบนี้
ครับนะฮะเชิญหมอธรรมมาทำพิธีนะฮะ
ท้ายที่สุดก็เลยเกิดเป็นการไล่จับปอบสิบเอ็ดตัวนี้ขึ้น
นะคะก็ยังบอกไม่ได้พิสูจน์ไม่ได้เพราะเราไม่ได้เห็นด้วยตาจริงใช่ไหมคะ
แต่ชาวบ้านเขาอยู่ในพื้นที่เขาเห็นเขารู้สึกแบบนั้น
ถ้าทำแล้วสบายใจไม่ได้เดือดร้อนใครนะคะทำแล้วอยู่กันร่มเย็นเป็นสุข
ก็คิดว่าเป็นประเพณีในแต่ละส่วนส่วนบุคคล แต่ก็ต้องเห็นใจเขานะ
เวลาเขาอยู่ในชุมชนกันเนี่ยแล้วเขาก็ทำทุกวิถีทางแล้วเห็นบอกว่าทั้งไปทำบุญ
แล้วก็พาไปหาหมอจริงแล้วนะอาการก็ยังไม่ดีขึ้น
บางทีก็เพื่อความสบายใจจริงอะเนาะ ถูกจริงแล้วการที่ทำพิธีเพื่อความสบายใจด้วย
แล้วก็พาไปหาหมอด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ถูกนะ
เพราะว่าจริงแล้วหมออาจจะช่วยตรวจได้ว่าร่างกายมีความผิดปกติอะไรยังไงหรือเปล่าด้วยนะคะ
แต่ว่ามันเป็นพิธีกรรมที่ทำกันสืบทอดกันมาและเพื่อความเชื่อทำแล้วสบายใจอันนี้เข้าใจได้